ตามประเด็นการเมืองกันบ้างนะคะทุกคืนวันเสาร์ขีดเส้นใต้การเมืองไทยนะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงเรื่องของทางฝากฝั่งพรรคการเมือง
เขาออกมาบ่นนะคะว่าระยะเวลาในการหาเสียงอาจจะไม่เพียงพอ
มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสามมิตรในเรื่องของการดูดอดีตสสค่ะ
ให้มาร่วมพักการเมืองติดตามจากคุณสุภาพค่ะ

ท่านรองนายกวิษณุเครืองามบอกกับนักการเมืองกับพรรคการเมืองว่า
หลังพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหมด เสร็จสิ้นเรียบร้อย
พักการเมืองจะมีเวลาหาเสียงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน

วันเนี่ยย้อนกลับไปดูบางช่วงของการเลือกตั้ง
คราวนี้มีเวลามากกว่าด้วยซ้ำไป
แต่ว่าพักการเมืองเขาเห็นไม่ตรงกันกับรองวิศนุครับ
เขายังคงเรียกร้องที่จะให้ปลดล็อก
ให้เพิ่มขึ้นมากกว่าไปอีก
หัวข่าวหนังสือพิมพ์ที่เอามาให้ดูเนี่ย
เขาบอกเจ็ดสิบวันหาเสียงไม่ทัน
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยโอด
ต้องประชุมพักและทำนโยบายด้วย

พรรคเพื่อไทยนั่นคุณจตุรนฉายแสง
พูดตักกะมีเหตุผลมาก
บอกว่า หกสิบ วันเนี่ยไม่ได้แค่หาเสียงอย่างเดียว

ต้องไปเตรียมทำนโยบายด้วย
ต้องไปพบปะประชาชน
ต้องไปหาประชาชนที่เขาเดือดร้อน
ว่าเขาต้องการให้พักการเมือง

ฉะนั้นเวลาหกสิบวันเนี่ย

แล้วคุณจตุรนก็ยกตัวอย่าง

มีแค่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบเอ็ดหน้า

สภาพความเป็นจริงทางการเมือง

ให้มีการดำเนินการตามปกติ

เพราะทุกพักก็คิดตรงกันอย่างที่คุณอภิษฎว่า

นำไปสู่การเลื่อนเลือกตั้งแง่

นี่เป็นความเห็นต่างระหว่าง

กับคนอยู่ภายใต้การควบคุม

จะมีการผ่อนปลน

ประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก

การควบคุมให้เป็นไปตามกฎกติกา

และกฎหมายพักการเมืองขณะนี้

เขาตั้งข้อสังเกตว่า

ไม่รู้แต่ว่าไม่มีความเสมอภาค

กลุ่มสามมิตรนั่นแหละพูดตรง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระยะหลัง

ที่ไปเอาตัวผู้สมัคร

พักอื่นทำได้ด้วยไหม

สนับสนุนให้คนที่มีอำนาจ
ในปัจจุบันนี้แหละมีอำนาจ

ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ นี่เรื่องนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
รองนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่า ให้ไปถามกกต.
แต่ท่านบอกนักข่าวว่า มันไม่น่าจะทำได้
แต่รายละเอียดให้ไปถามกรกตจริงอยู่ครับ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินพยายามอธิบายหลายรอบ รอบก่อนนั้นก็บอกว่า
เขายังไม่เป็นพักการเมือง ถ้าพักการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมือง
หรือกรรมการบริหารพักการเมืองจะมาทำอย่างกลุ่มสามมิตรบ้าง
ไม่อยากลาออกมาสิ เอาถ้าเราคิดว่า
ถ้าเราคิดว่าการไม่เป็นพักการเมืองแต่คนทั้งบ้านทั้งเมืองรู้
ว่านี่เตรียมตัวที่จะไปสังกัดพรรคการเมือง แต่ว่าทำได้อย่างที่คนอื่นเขาทำไม่ได้
คนเขาก็ดูออกนี่ครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นความแคลงใจเปล่าๆปรี้
แล้วก็จะทำให้คนมองเห็นว่า เดี๋ยว พอถึงเวลาใกล้ๆเลือกตั้ง
เรื่องความเสมอภาคทางกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเลือกตั้ง
หรือคกต หรือผู้มีอำนาจ จะมีความยุติธรรมเสมอภาคไหม
เราได้ผ่านบทเรียนมาหลายครั้งแล้วนี่ครับว่าตราบใดที่การเลือกตั้ง
ไม่ยุติธรรมไม่เสมอภาค อย่าไปหวังว่าเลือกตั้งแล้ว
จะมีความสุขสงบอย่าไปหวังว่าการเลือกตั้งแล้วจะเรียบร้อย
อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถึงเวลานั้น
ไม่มีมาตรา สี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็จะมีเสียงประท้วง
มีอะไรต่ออะไรตามมาอีกเยอะฉะนั้นการเริ่มต้น
ให้มีความชัดเจนในเรื่องความยุติธรรม อันนี้จะมีความสำคัญมาก
กรกตเองเลขากรกตก็บอกว่า ต้องไปดูรายละเอียด
ที่ว่าที่กลุ่มสามมิตรไปทำเนี่ย ยังไม่รู้รายละเอียด
ท่านประธานกกต ท่านอิทธิพรบุญประคองพูดเมื่อ
เมื่อวานวันศุกร์ บอกว่าต้องไปดู ท่านก็ยังไม่รู้ว่า
ความชัดเจนเป็นยังไงแต่อยากจะบอกกกตว่า
กกตเป็นที่คาดหวังของคนมากนะครับ ว่าคราวนี้ จะปลอดจาก
อิทธิพลฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแล้วเดินหน้าอย่างเต็มที่
อย่าลืมนะครับว่า รัฐมนูลเนี่ย เขาต้องการเอาคนดีเข้าสภา
กรองคนดีเข้าสภา รัฐธรรมนูญเห็นว่า บ้านเมืองที่มันยุ่งเหยิงมาเนี่ย
ก็เพราะว่ามันมีปัญหากับนักการเมืองแต่ว่าพอไปดูในกฎหมายรายละเอียด
โอ้โหทำไอ้นั่นก็ผิด ทำอย่างนี้ติดคุก
ทำอย่างนี้ต้องถอนสิทธิการเลือกตั้งตลอดชีวิตทำอย่างนี้ต้องติดคุก
ทำอย่างนี้ต้องยุบพัก กฎหมายดุเดือดครับ
แต่ว่ากฎหมายดุเดือดไม่มีประโยชน์เลยถ้าคนใช้กฎหมายคนบังคับใช้กฎหมาย
ไม่ดำเนินการอย่างเต็มที่และไม่ตรงไปตรงมา
แล้วถ้าเกิดสภาพฝั่งโน้นทำอะไรก็ผิดฝั่งนี้ทำอะไรก็ไม่ผิด
มันจะหวนกลับไปที่เดิมอีกไงครับ ก็ที่ที่นายกบอกว่า
ไม่อยากให้กลับไปเหมือนเดิมฉะนั้นถ้าไม่อยากให้กลับไปเหมือนเดิม
ต้องมีความยุติธรรมเสียตั้งแต่เริ่มต้น นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนนี้